ตามชาวบ้านไปไปหาจิ้งหรีดกันบ้าง

เป็นวิถีชาวบ้านในการหาอยู่หากินค่ะ
นี่ ผลผลิตจากการออกยามค่ำคืน

ได้จิ้งหรีดมามากมายเลยค่ะ

กันใหญ่แล้วเขาก็ใช้วิธีการจับง่ายแบบนี้
คือเอาไฟส่องกบใส่ไปที่ศีรษะนะคะ
เป็นวิถีที่ชาวบ้านเขาใช้กันอยู่แล้ว

แล้วก็เดินไปตามท้องทุ่งนาก้มดูหน่อย
จะเห็นจิ้งหรีดเนี่ยเดินแทรกอยู่กับเศษย่า

อุปกรณ์ก็ไม่ได้มีเยอะอะไรมากมาย
จากไฟฉายส่องกบแล้วก็มีปี๊บหรือถัง
ที่จะเอามาใช้ในการเก็บจิ้งหรีดนั่นเอง

สำคัญคือคุณต้องมีความว่องวัย

จะสามารถจับมันได้นะคะ

เอามาทำเป็นเมนูอาหารต่าง
แล้วแต่ความชอบไปป่นไปย่าง
คลุกกับเกลือกินกับแกล้มก็แล้วแต่
ถ้าได้เยอะก็ไปขายสร้างรายได้กันอีกด้วย

แล้วได้เงินนำก็ดีแห้งเนาะค่ะ

ไปดูต่อแล้วกันในติ๊กต๊อกของคุณรุ่งฤทัยชัยเสนค่ะ